ท่านผู้ชมครับไปที่อุดรธานีนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
คนที่ทำร้ายเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันเองนะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ
สุดท้ายนะเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพ
แต่อ้างว่าปัญหาเกิดจากการที่ถูกเพื่อนเนี่ยทวงเงินหนึ่งร้อยบาท
เงินแค่ร้อยเดียวฆ่ากันตายนะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยไปกราบขอขมาแม่ของผู้ตาย
เดี๋ยวไปดูช่วงเวลานั้นนะครับ
นี่ฮะแต่ว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
คุณแม่เขาตาบอดนะฮะ

นายสุริยงสิมศรีพิมพ์
หรือว่าในหลงอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ

เตี้ยเพชรดีอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ

ขออโหสิกรรมจากแม่ของผู้ตาย

ผมส่งมันไปดีแล้วแม่

ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยอันนี้เอามาทำแผนเท่านั้นนะครับบอกว่า
ไผ่ทุบศีรษะของผู้ตาย

แล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่ตรงถนนข้าง

แล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นฮะจนเขาเสียชีวิตนะครับ

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ

เขาเป็นเพื่อนกับนายภัยศาล

จะมาหาเขาที่กระท่อมเวลามาหาชอบเอาของมาขายให้
ถ้าเขาไม่ซื้อก็จะทำทีเป็นวางเอาไว้แล้วมาทวงเงินตอนหลัง
ก็จะทะเลาะกันแบบนี้เป็นประจำเช้าวันเกิดเหตุนะครับ
ก็คือห้ากรกฎาคมนะครับ นายภัยศาลเนี่ย
เอากระติกน้ำมาขายให้เขาราคาหนึ่งร้อยบาทนะตกบ่ายมาทวงเงิน
ซึ่งเขาบอกไปแล้วว่าเขาไม่ซื้อแต่ตกบ่ายมาทวงเงิน
พอบอกไม่มีเงินนายภัยศาลบอกว่าลดก็ได้เหลือห้าสิบบาท
หลงหรือว่านายสุริยงก็บอกว่าก็ยืนยันกลับไปว่าไม่มีเงินจริง
เพราะตกงานเลยมีปากเสียงกัน นายสุริยงอ้างว่านายภัยศาลเนี่ย
ไปเอาท่อนไม้ที่เป็นท่อนไม้ไผ่ยาวประมาณหนึ่งเมตร
ฟาดใส่เขาแล้ววิ่งหนีออกไปบนถนนเขาก็โมโหวิ่งตามไปนะครับ
แต่ตอนวิ่งตามไปนายภัยศาลหันมาจะตีเขาอีก
แต่คราวนี้เขาแย่งไม้ไว้ได้ ก็เลยถีบจนล้มลง
แล้วเข้าไปใช้ไม้ตีเข้าไปที่ศีรษะนะตีไปทุบไปหลายครั้ง
จนเขานอนแน่นิ่งไปกับพื้นถนนนอนจมกองเลือดเสียชีวิตนะฮะ
หลังจากนั้นก็เลยคว่างท่อนไม้เนี่ยทิ้งไปห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็กลับไปดื่มน้ำล้างมือเปื้อนเลือดนะที่อบตบ้านขาว
แล้วก็ขี่จักรยานไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่านายภัยศาลถูกฆ่าตาย
หลังจากนั้นก็ขี่จักรยานซึ่งก็คือของผู้ตายหนีไปซ่อนตัว
เราไปเจอชาวบ้านที่เจอศพนายภัยศาสตร์คงไม่อยู่
คนแรกนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นขับรถออกไปซื้อน้ำมัน
แล้วเห็นนายภัยศาลเนี่ยนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ที่ถนน
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครก่อเหตุนะฮะ
ด้วยความกลัวตอนนั้นก็ถอยรถนะฮะ
กลับไปบอกชาวบ้านคนอื่นให้มาช่วยกันดู

มารู้ตอนหลังว่าคนก่อเหตุก็คือนายสุริยงหรือว่านายหลง
ซึ่งปกติมีนิสัยชอบขโมยของชาวบ้านแล้วเอาไปขาย
แล้วเอาเงินมาซื้อยาเสพติดเสพ
เพราะงั้นก็สิไปไว้โพดหรอก บอกมันไปตีกันก็ได้ แต่ไม่ได้เจอในหลงใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมครับ บ่บ่โอ้ยถ้าเห็นผมก็ว่าหล่นแล้ว บ่เห็น โอ้ยตกใจแล้วเนาะ ตกใจไหมตอนนั้น แล้วมาบอกชาวบ้านว่าไงเพื่อนบ้าน ก็บอกว่าไปไปไปเบิ่งคนอยู่หัน

ลูกบอกว่าจะขี่จักรยานไปหาในหลงที่กระท่อม

ตั้งวงดื่มเหล้าตรงเนี้ยฮะกระท่อมของในหลงโอ้โห
จะพังไม่พังแหล่อยู่แล้วนี่นะมักจะไปดื่มเหล้ากันประจำนะ
พอลูกออกไปไม่นานผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าลูกถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ก็เลยออกมาดูเจอศพลูกแต่ไม่เจอรถจักรยานของลูกค่ะนะ
พ่อบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายไม่ทำงานแล้วชอบขโมยของที่บ้านไปขาย
เอาไปซื้อยาเสพติดถามว่าเสพกับใครก็เสพกับในหลงนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ลูกเนี่ยเคยเลิกคบกับในหลงไปแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาคบหากันใหม่
ยอมรับว่าที่ลูกชายเสียชีวิตนะส่วนหนึ่งเนี่ยคุณพ่อบอกนะว่า
ก็ทำให้พ่อเนี่ยสบายใจขึ้นนะ อืม เพราะว่าตอนที่ลูกชายมีชีวิตอยู่เนี่ย
ก็เสพยาเสพติดเหลือเกินนะแล้วก็ชอบอารวาสนะ
เคยพ่อเนี่ยเคยถูกลูกตีจนแขนดอก แถมลูกเนี่ยชอบจะทำร้ายแม่ที่พิการตามองไม่เห็นด้วย
เพราะว่าแม่เนี่ยจะชอบเตือนเรื่องที่ชอบขโมยของในบ้านเนี่ยนะ

ก็ทำอะไรไม่ได้พอบอกมันก็ เนี่ยขนาดบอกนะ
บอกเอ้ย มึงไปทำอะไร ของพี่ของน้อง
แล้วก็อยู่บ้านก็อยู่อย่างนี้แล้วมึงไปทำทำไม

บอกมึงแขนดอกมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เดี๋ยวกูจะเอาให้ตายเลย

คือลูกก็ไม่อยากจะทำไง
นี่ค่ะคุณพ่อบอกอย่างนี้

ใครเนี่ยชอบสมเลเทเมากินเหล้าเมายาเสพติดงานการไม่ทำเนี่ยนะ
จนพ่อแม่เอือมละอาเนี่ย

ดูพ่อบอกโอ้โหนี่สบายใจเลยเหมือนยกภูเขาจากอก
โอ้โหในมุมหนึ่งนี่มันก็แม่ นะคะ

บอกว่าในหลงเนี่ยเคยติดคุกตั้งแต่อายุสิบห้านะ
เวลาพ้นโทษออกมานิสัยก็เหมือนเดิม
คือชอบขโมยของในบ้านเอาไปขาย
เพื่อหาเงินมาซื้อยาเสพติดนะฮะ
ขนาดตอนไปบวชนะคุณเขมสอน

ยังไปขโมยของในวัดอะ
ขโมยเสียงพระไปขาย
โอ้โหนี่ตอนบวชนะ

เดือดร้อนไปทั่วถูกตำรวจจับ

พอออกมาก็ทำตัวเหมือนเดิมนะญาติเนี่ยต้องไล่ออกจากบ้านแบบตัดหางปล่อยวัดนะฮะ
ก็เลยไปอยู่ที่กระท่อมที่นาในที่ดินของป้าฮะอ่า
ตอนนี้ทุกคนก็คือก็พูดเหมือนครอบครัวผู้ตายเลย
ครอบครัวผู้ต้องหาบอกโอ้โหดีใจเหลือเกินที่ถูกจับได้สักที

คุกออกจากกรุงเทพมาก็มากราบมาไหว้อยู่นี่แหละว่า
สิกลับตัวเป็นคนดีพ่อมาปุ๊บกับมาที่เขารัก รักของรักนั้นมาสูบยาบ้ายาบ้า ผมก็ไล่หนี ไล่จากบ้านหลังน้อยแห่งนี้ ก็เลยมา หายไป
ส่วนสาเหตุการทำร้ายกันจนเสียชีวิตเนี่ยตำรวจไม่ปักใจเชื่อตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
เชื่อว่าน่าจะมาจากประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดกันมากกว่า
คงไม่ใช่แค่ว่ามาทวงเงินกันหนึ่งร้อยบาทเอาของมาขายแล้วผมไม่ยอมซื้ออะไรอย่างนี้หรอก
เพราะว่าในจุดที่พบศพผู้ตายเนี่ยมันมีหลอดพลาสติกตัดเป็นชิ้นยาวประมาณสองนิ้วอยู่แปดหลอดตกอยู่ด้วย
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
นี่ฮะหลักฐานที่เจอในที่พบศพนะฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่มูลเหตุจะจากอะไรเนี่ยก็ต้องไปสอบสวนกันต่อไป